แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นอาสา
แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับทางหน่วยซิล

ทั้งไปรับไปส่งที่สนามบินหรือว่าอาหารการกินต่าง
ดูแลอำนวยความสะดวกด้านต่าง

ถึงแม้ว่าตอนนี้จะจบภารกิจคือหมดแล้ว
จบภารกิจของเขาครบผลัดแล้ว
แต่เขาก็ยังคงจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
แล้วก็มีการพูดถึงจ่าแซมด้วย
บอกว่าจ่าแซมคือฮีโร่ผู้เสียสละนะคะ
นี่แหละค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนางสาวสะสิกมลพุ่มนางแย้ม
ซึ่งก็เป็นอาสาสมัครกู้ชีพบัวเพชรจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลทีมของจ่าแซม

โดยคุณสาธิกมลก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้รับการประสานจากเพื่อน
ให้เดินทางไปรับจ่าแซมที่บ้านพักย่านลาดกระบัง

ก็พอจะไปส่งให้เดินทางโดยเครื่องบินมาที่จังหวัดเชียงราย
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็คุยกันเรื่อยมาคุณศศิกมลเอารูปมาให้ดูด้วย
แล้วก็บอกว่าก็ไปรับไปส่งแนะนำสิ่งของไปสนับสนุนการทำงาน

ซึ่งก็มีโอกาสได้พูดคุยกับจ่าแซม
จ่าแซมก็บอกว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ครบกำหนดผลัดที่จะต้องเดินทางกลับบ้าน
แล้วทีนี้ค่ะวันพุธที่ผ่านมา
คุณสาธิกมลก็เจอกับจ่าแซม

จ๋าแซมบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือจนจบภารกิจเลยนะ
กว่าน้องจะสามารถออกมาจากถ้ำได้
แต่สุดท้ายก็เป็นข่าวร้ายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
เราเราเอาของขึ้นไปส่งเนอะเราเราผ่านพี่เขา

เขาก็หมายถึงว่าตอนเย็นเดี๋ยวเขาก็จะกลับแล้ว
เราก็บอกโอเคโอเคพี่เดินทางปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เดินไปส่งของตรงอื่นเสร็จปุ๊บ
แล้วก็วนกลับมาที่เดิมเพื่อที่เราจะลงมารถเรามามาลงรถเรานะคะ
พี่ก็บอกไม่กลับแล้วเดี๋ยวจะอยู่ช่วยจนจบภารกิจ

เขาเป็นผู้ชายที่สุภาพใจเย็นมาก
เขาพูดกับเราเนี่ยเขาต้องบอกขออนุญาตนะครับ

น้อยนะที่เราจะเจอผู้ชายที่พูดว่าต้องขออนุญาตขออนุญาตนะครับ
มีไฟค่ะอย่างอย่างไฟที่ติดในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าที่เขา
ที่เขาจะร้องขอมาว่าขอขอหน่อยขอสนับสนุนหน่อยอะไรนะครับ

เขาก็ส่งเป็นรูปกลับมาว่าเขาได้ใช้งานจริงนะ
กำหนดของเขาว่าคือจะต้องเสร็จวันพุธอ่าแต่เขาขออยู่ต่อ คือถ้าเขากลับเขาก็ไม่
ต้องมาเสียชีวิต ก็ได้กลับไปหาครอบครัวเขาอืมค่ะ เนี่ยค่ะพอคุณศศิกมลให้สัมภาษณ์กับคุณภูริพัฒน์นะ
ก็บอกว่าคือรู้สึกเหมือนกับโทษตัวเอง
ที่ตัวเธอเป็นคนส่งจ่าแซม
ท้ายที่สุดแล้วจ๋าแซมก็ต้องพบความสูญเสียแบบนี้
แล้วก็อยากจะบอกกับครอบครัวของจ๋าแซมว่าจ๋าแซมคือฮีโร่
คือบุคคลที่เสียสละอย่างมากเลยนะคะในการทำงานครั้งนี้
แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่จ๋าแซมทำหน้าที่จน
เป็นจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ
แล้วก็บอกว่าการทำหน้าที่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่
แม้ว่าตัวจ่าแซมเองจะไม่ได้มีโอกาส
เห็นหน้าน้องทั้งสิบสามคนก็ตามนะคะ